ที่มหาสารคามก็เหมือนกันนะคะมีเรื่องเศร้าเกิดขึ้นในวันพระค่ะ
เพราะว่ามีพระชรารูปหนึ่งคือแปดสิบเอ็ดพันศาแล้วค่ะ
แปดสิบเอ็ด ปีนะคะอายุถูกคนร้ายใช้จอบตีจนมรณภาพเลยนะคะ
ซึ่งคนร้ายก็ถูกจับตัวได้ค่ะแต่ว่ารักษณะเนี่ยพูดจาไม่รู้เรื่อง
วกไปกับวนมาเหมือนคนเมากาวเลยค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวัดในพื้นที่บ้านแก่นเท่า
ตำบลโพชัยอำเภอวาปีปฐุมจังหวัดมหาสารคามนะคะ
ช่วงเย็นเมื่อวานนี้ตำรวจเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ก็พบร่างของพระสมบังกองบุตรอายุ แปดสิบเอ็ด ปี อยู่ในสภาพที่ถูกตีด้วยของแข็งจนมรณภาพ
แล้วก็มีทั้งจอบพร้อมด้ามจับและท่อนไม้เปื้อนเลือดตกอยู่ใกล้ด้วย
ขณะเดียวกันชาวบ้านก็ช่วยกันจับตัวผู้ก่อเหตุค่ะซึ่งก็คือนายอิ่นอ้อยชัยโชคอายุสี่สิบห้าปี
สอบถามนายอินอ้อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงทำแบบนั้น
ก็พูดจาไม่รู้เรื่องเลยนะคะให้การวกไปวนมาเหมือนคนเมากาวค่ะ
ตำรวจก็เลยคุมตัวไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพัก
เพื่อสอบสวนหาข้อเท็จจริงต่อไป
นายศักดิ์สินแก้วสังผู้ใหญ่บ้านเล่าให้ฟังนะคะว่า
พระสมบังเนี่ยจำพรรษาอยู่วัดนี้มาเจ็ดพรรษาแล้ว
โดยอยู่ที่วัดเพียงลำพังรูปเดียว
ส่วนนายอินอ้อยคนนี้เนี่ยไม่ใช่คนในท้องที่นะคะ
เขาเพิ่งเดินทางมาจากจังหวัดเลยได้แค่สองวันเท่านั้นเอง
มาพร้อมกับพี่ชายเพราะว่าพี่ชายเคยมีแฟนอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ค่ะ

แต่ว่าหลายปีก่อนนายอินอ้อยเคยมาที่นี่แล้ว
มาบวชแล้วก็จำพรรษาอยู่ในวัดของหมู่บ้านใกล้กันค่ะ
แล้วก็ศึกออกมาสุดท้ายแล้วก็มาก่อเหตุนี้ขึ้นค่ะ